อยากจะเป็นถามหรือให้โบพูดคะ
โอเควันนี้ก็เข้ามาเพื่อให้การในฐานะพยานนะคะ
ของคดีของน้องแตงโมพัชรธิดา
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวก่อน
รวมถึงเพื่อนพี่น้องที่คริสตจักร
แล้วก็แฟนคลับญาติสนิททุกคน

บันเทิงมานานเราทุกคนเราจะรู้สึกผูกพันกับแตงโมอยู่แล้ว

มันเป็นเรื่องใหญ่มาก

แล้วก็วันนี้ก็มาให้การ
ตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ต้องขอขอบคุณผู้ที่ให้การช่วยเหลือหลาย ๆ อย่างนะคะ
ที่ให้คำแนะนำน้องจูนพี่เปิ้ลนาคอนนะคะ

ออกมาในวันนั้น แล้วก็ขอบคุณอาสาสมัครทุกคน แล้วก็กู้ภัยที่พยายามให้ร่างน้องขึ้นมาได้ โอเค จบขอขอเรื่องขอเรื่องที่โบไปเกี่ยวข้องแล้วกันนะคะ
เริ่มจากว่า น้องกติก ก็ โทรมาหาโบแล้วก็แจ้งว่า แตงโม ตกน้ำ
ตอนนั้นโบก็ตกใจมากๆบอกตามตรงว่า ทำอะไรไม่ถูก
ก็วางไปก่อนก็ถามข้อมูลบางอย่างว่าเออมีอะไรเกิดขึ้นยังไง
อันนี้ขอไม่ลงรายละเอียดนะคะ ให้การกับตำรวจแล้ว แล้ว ก็
ตามทุกคนที่ที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยค่ะให้เขาให้ความช่วยเหลือ
จนถึงเวลาหนึ่งก็คิดว่ากติกโอเคไหม
โอเคหรือเปล่า เนื่องจากว่ากระติกเองทั้งแตงโมเอง
ก็อยู่ที่คริสตจักรแห่งความสุข เราผูกพันกันนะคะ

คือที่คริสตจักรเนี่ยค่ะ ถ้าเวลามีใครมีปัญหาเจ็บป่วย
เข้าโรงพยาบาลเสียชีวิต ส่วนใหญ่เขาก็โทรหาโบกันอยู่แล้ว
ภายในเดือนเนี้ยสองสามคน ซึ่งมันก็หนัก
แต่เรื่องแตงโมนี่เป็นอะไรที่ช็อกมาก เนื่องจากเขาไม่ไม่ควรที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับเขานะคะ
ก็ได้เจอกับทุกคน ทุกคนที่อยู่ในข่าว
แต่ว่าทั้งคืนของโบเนี่ยหมายถึง เอ่อ
ตีสาม นะคะทั้งคืนของโบเนี่ยหมายถึงตีสาม
แล้วหลังจากนั้นก็ โมเป็นคนขับรถของแตงโมไปส่งกระติกที่บ้าน
เนื่องจากว่า เขาดูช็อกแล้วก็ขับรถไม่ไหว ค่ะ
ก็ ไปส่งเขาที่บ้าน ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่ไปที่อีกที่หนึ่งท่าเรือพิบูลสงครามนะคะ
ตอนแรกกระติกเองก็ส่งโลเคชั่นตรงนั้นมา
ซึ่งโบก็ขับไปจะถึงแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าตรงนั้นน่ะ
คนเยอะมาก มีเรื่องโควิดด้วย นักข่าวเยอะ
อย่าเพิ่งไปเลยโบก็โอเค
ขออนุญาตย้อนไปก่อนที่ตอนคุยกันในไลน์ที่ที่มีไลน์ที่ออกไปในสื่อใช่ไหมคะ
ว่า แนะนำให้ไม่ต้องพูดว่าฉี่บนเรือ
ใช่ไหมคะ อันนี้น่าจะเห็นกันนะคะ เนื่องในตอนนั้นน่ะ
กติกได้โทรศัพท์บอกโบ ถึงข้อมูลว่าตัวเขาไม่ได้เป็นคนเห็นเหตุการณ์
แต่เป็นอีกคนนึงที่เห็นเหตุการณ์ โบจึงบอกเขาไปว่า
แล้วทำไมเราถึงต้องพูดว่าไปฉี่ล่ะ
เขาก็ถามว่าเขาต้องพูดกับตำรวจยังไงผมก็บอกก็ต้องพูดความจริงในสิ่งที่เขาเห็นเท่านั้น
นั่นหมายถึงก็ลื่นหล่นลงไปคือเขาไม่เห็นนะก็คือตกเรือไป
อย่างที่เขาเขาควรที่จะพูด คือไม่ควรที่จะพูดว่าไปฉี่
เรื่องที่หนึ่งคือมันไม่ใช่เรื่องจริงที่เขาเห็นโดยตัวเอง
และอย่างที่สองคือแตงโมเป็นคนที่รักษาภาพลักษณ์ของตัวเองมากๆ
อย่างโบเวลาที่โบโพสต์ไอจีแท็กเขาไปอะ
คือถ้าแค่เขาอ้วนนิดนึงอะเขาจะส่งมาเลยว่า ลบรูปนี้เหอะอ้วนว่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังมีข้อความนั้นที่ยังค้างอยู่
คือโบก็ไม่อยากให้เขาต้องถูกจินตนาการเหมือนกับที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ว่า
ไปนั่งแหกกันอะโบไม่อยากให้แบบมีภาพแบบนั้นเกิดขึ้น
ซึ่งโอเคมันก็เกิดขึ้นแล้ว
แต่มีผู้หนึ่งมีคนหนึ่งในเรือนั่นนะคะ ไปออกรายการหนึ่ง
แล้วใช้ข้อความที่โบพูดตอนที่โบยังไม่ได้รู้เรื่องราวอะไร
รู้แค่จากกติกเนี่ย ไปบอกว่า
โบแนะนำไม่ให้พูดความจริง แต่เขาเลือกที่จะพูดความจริง

คุณเห็นเหตุการณ์จริง ๆ ว่าแตงโมปัสสาวะหรือเปล่า
แล้วคุณพูดแบบนั้นนั่นคือความจริงเหรอ
คือโบคิดว่าสังคมน่าจะ คิดเหมือนโบว่า
คุณก็ไม่ได้พูดความจริงเหมือนกัน
เคลียร์ไหมคะกับตรงนั้นที่โบกำลังพูดถึง

โบเห็นเหตุการณ์หลายๆอย่างนะคะ

ปริญญาสนิทชนนะครับทนายความนะครับเอ่อเราได้รับการขอความร่วมมือนะครับ
จากพนักงานสอบสวนแล้วก็จากเจ้าหน้าที่เพื่อให้การหาข้อเท็จจริงนะครับ
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมที่สุดต่อ คุณแตงโมนะครับ
เป็นไปโดยยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้กระทบตัวคดีด้วย
ผมขออนุญาตนำให้เฉพาะคุณโบเนี่ยตอบคำถามในส่วนที่เกี่ยวกับความเข้าใจผิดของสังคมนะครับ
โดยไม่ให้มันกระทบเนื้อคดีหวังว่าทุกท่านคงเข้าใจนะครับ
คดีความไม่ได้ยุติโดยสื่อหรือเสียงตัดสินหรือเสียงพูดของประชาชนนะครับ
คดีความยุติที่ศาลนะครับ ดังนั้นขอให้ความจริงที่เกิดขึ้นวันนี้
ซึ่งวันนี้คุณโบได้ทำหน้าที่พลเมืองดีตรงนี้ไปแล้วนะครับ คำถามแรกนะครับ
ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดทำไมคุณโบถึงเพิ่งมาให้การในวันนี้ครับ
น่าจะเป็นเรื่องว่า ทำไมถึงมาช้าทำไมเพิ่งมา อ๋อ โอเค คือ
โบได้รับข้อมูลตั้งแต่แรกถูกไหมคะโบเป็นคนแรก ๆ เลยที่กติกโทรหา
เพราะฉะนั้นแล้วโบจะมีข้อมูลที่เขาพูด แต่ว่าพอโบเห็นทั้งคำให้การ
ทั้งการที่เขาไปออกรายการทีวีคำพูดต่างๆของเขาอะ
บางอย่างมันขัด มันขัดแย้งกับสิ่งที่โบรู้ ได้ยินมา
โบรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะคะโบเลยรอให้เขาพูดให้จบ
และถึงเวลาตอนนี้โบคิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่โบจะออกมาพูดความจริงค่ะ
ขออนุญาตขอ อนุญาต บอกได้ไหม ส่วนส่วนที่สองนะครับเอ่อถ้ามีคำถามไหนนอกเหนือจากที่ผมเอ่
ไกด์ให้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่ๆสื่อค่อยถามเพิ่มเติมนะครับ
พูดนิดนึงว่าทำไมทำไมต้องมีทนายได้ไหมคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมีทนาย
เนื่องจากคดีนี้ค่ะมันเป็นคดีที่ทุกคนมองสังคมจับจ้อง
แล้วอีกอย่างผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียง
เป็นคนที่มีฐานะ เป็นคนที่มีสังคมในระดับหนึ่ง
โบคิดว่าการที่โบจะพูดอะไรอะ โบอยากได้ความมั่นใจว่า
คำพูดของโบจะไม่ถูกบิดเบือนคำพูดของโบทุกคำ
จะไม่ถูกกันแกล้งโดยใครคนใดทำให้มันย้อนกลับมาทำร้ายโบได้

สำนักงานทนายความด้วยนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ ขออีกที ขอบคุณครับ
ตนาตรงนี้นะครับ ขอบคุณที่กล่าวถึงนะครับ ค่ะ คุณโบคะขออนุญาตถามย้ำชัดๆถึงประเด็นตอนที่บอกว่าคุณโบเนี่ยเป็นคนแรกๆที่ไปถึงตรงนั้น คุณกติกเนี่ยบอกว่าตอนนั้นคือสาเหตุที่คุณโมตกเรือเนี่ยเป็นเพราะอะไรกันแน่อยากให้ชัดๆหน่อยว่าสรุปไปปัสสาวะท้ายเรือจริงหรือเปล่า เขาบอกว่าไปฉี่ค่ะ แล้วความจริงมันมันคือฉี่ไหมคะ โบ
ครับท่านประเด็นหนึ่งที่สังคมเข้าใจคุณโบผิดที่
แถลงกับสื่อมวลชนนะครับ ก็คือประเด็นเรื่องความเป็นญาติหรือไม่ใช่ญาตินะครับ
เชิญเชิญครับ เอ่อเรื่องเอ่อคุณเบ้นวงพริกไทยอะนะคะ
ที่วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย มีเพื่อนโบส่งเป็นรูปที่โบถ่ายคู่กับเขามานะคะ
รูปนั้นถ่ายในงานแต่งงานญาติของโบ ซึ่งในตอนนั้นโบคิดว่าเขาน่าจะเป็นเพื่อนของเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เพราะเขาก็เป็นรุ่นน้องโบเหมือนกันก็เห็นว่าเขายิ้มยิ้มกับเราก็น่ารักดี
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะก็ถ่ายรูปคู่กันยังโพสต์ในไอจีอยู่เลยว่า
เอ้ยน้องก็มีเขามาเล่าว่าเขามีลูกกี่คนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปคู่กัน
แต่ที่เขาบอกว่าเขาเป็นญาติโบอะค่ะ โบเพิ่งรู้วันอังคารนะคะ
เพราะว่าเขาโทรศัพท์มา โดยที่โบไม่ได้โบไม่ได้รับ เพราะว่าช่วงเนี้ย ถ้าใครที่โทรหาโบน่าจะรู้ว่า
โบไม่ออกมาพูดเลย เพราะโบมีบางอย่างที่โบรอเวลาที่เหมาะสมที่โบจะพูด
เขาโทรเข้ามาโบไม่ได้รับ คุณแม่โบ แคปหน้าจอไลน์ที่คุยกับพี่ชายของคุณแม่
ว่าเนี่ยถ้ามีเบอร์เนี้ยโทรมาให้โบรับด้วย เป็นแบบน้องชื่อเบนซ์
โบก็เลยถามคุณแม่ว่า โบเป็นญาติกับเขาเหรอ คุณแม่ก็บอกว่า
เป็นลูกเฮียอาเฮียอาคือพี่ชายของคุณแม่ แต่เขาเลิกกันตั้งแต่เด็ก
แล้วก็คุณแม่ของเขาได้พาเบนออกไปแล้วแล้วคุณแม่ของเบนเนี่ย
ก็ไปแต่งงานกับตำรวจ แล้วก็เป็นลูกบุญธรรมของตำรวจนั้นมา
โดยที่คุณเบนเองเนี่ยเพิ่งรู้ตอนที่เขาโตแล้วด้วยซ้ำ
ว่าเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งถามว่า
อยากจะบอกตรงนี้ว่าโบไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเป็น
น้องเขยอะไรที่ป๊อปอะไรไม่ไม่ได้มีตรงนั้นนะคะ
อยากจะเคลียร์ตรงนี้ค่ะ ครับขอถามครับที่คุณโบบอกว่าจากคำให้การของทั้งสามคนที่เล่าให้เอ่อขออภัยนะครับ
จะจะได้ไม่ต้องสงสัยว่าผมกระซิบอะไรนะครับ
เพื่อไม่ให้กระทบการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
เยอะไหมตอบได้แต่ว่าอย่างไรเนี่ยขออนุญาต
ไม่ได้ตอบให้นะครับ เอ่อในส่วนตัวโบ
ยี่สิบสี่นาฬิกากว่าๆแต่ก็ถือคือถือว่าข้ามวันแล้วไหม
คือถือว่าข้ามวันแล้ว แล้วก็เจอทุกคนนะคะ
ก็อาการตกใจแล้วกันค่ะ อาการช็อกและตกใจ
อะไรนะคะ มีลักษณะของการมึนเมาไหม เอ่อ ถ้าถามโบนะคะ
หน้าแดง เสียงดัง โวยวาย เสียงแหบ
ก็ ขออนุญาตไม่พูด ถ้าถ้าขออนุญาตครับถ้าตัวเนื้อคดีเนี่ย
ผมในฐานะทนายความผมต้องรักษาคำพูดที่ให้ไว้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
แต่ขอให้ทุกท่านมั่นใจว่าสิ่งที่คุณโบให้การต่อพนักงานสอบสวนไปในวันนี้
เป็นคำให้การที่เป็นประโยชน์และเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับคุณแตงโมจริงๆนะครับ
เอ่อ จริงๆ โบเป็นคนพาเขามาที่โรงพักด้วยนะคะ นะคะโบ โบไป เอ่อ

จนเขาให้การเสร็จ หลังจากนั้นไม่ได้คุยกับเขา
บอกตามตรงว่ารู้สึกเสียใจนะคะ ก็มีความโกรธ
แต่โบก็ยังรักเขานะคะโบคิดว่าถ้าเขากลับใจ
และเขาเลือกที่จะพูดในสิ่งที่เขารู้จริงๆ เราก็จะมาช่วยกันนะคะ
แต่ว่ายังพูดไม่จบค่ะขออภัย
จะไม่พูดจะไม่ถามโบต่อหรอกค่ะว่าคุยอะไรกันอีกขออนุญาตบอกต่อได้ไหมคะ

เขามีการติดต่อมาหาโบโดยการบอกว่าขอโทษ
ที่ทำให้โบต้องมามีส่วนเกี่ยวข้องต้องมาวุ่นวายเพราะเขา
โบบอกว่าโบบอกเขาไปคำเดิมเลยค่ะ
สัจจะจะทำให้คุณเป็นไท คุณจะเป็นความจริงของคุณเท่านั้นน่ะ
ที่จะปกป้องคุณได้ เขาก็ส่งรูปร้องไห้กลับมาแค่นั้น

โมรับปากกับตำรวจไว้อะค่ะขอให้ถ้าถ้าเป็นเรื่องคดีความขอให้
ใช่ค่ะแน่นอนค่ะ

ขออนุญาตขอโทษนะฮะขออนุญาตสอบถามนิดนึง วันเกิดเหตุคุณโบนอกจากโทรหาคน หลาย ๆ คนที่เกี่ยวข้องนะฮะ แล้วพอมาทราบความจริงวัน
ค่ะ ได้โทรหา พิธีกรรายการบ้างไหมฮะวันนั้นมีการโทรบ้างไหม ไม่มีการโทรหาพิธีกรคนคนใดๆ ในวันที่เกิดเหตุ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ตอนไปถึงเนี่ย
สิ่งที่โบบอกกติกครั้งแรกคือ โทรหาเบิร์ตหรือยัง ยัง โทรหา
แม่หรือยัง ยัง

ก็ตามที่เขาพูดอะค่ะ ก็
เราก็รู้สึกว่ามันเป็นเหตุผลของเขา
เขาพูดว่าพี่โมตกน้ำ

ที่โบสถ์อะใครจะเป็นใครจะตายใครจะอะไร
ถ้าดึกๆอะส่วนใหญ่โทรหาโบหมด
จะไปโรงพยาบาลจะหัวใจวาย

เรื่องโบจะต้องไปทำเรื่องนิติเวช

มันไม่ใช่โบไม่แปลกใจค่ะที่เขาโทรหาโบ

จะเล่าให้ฟังแล้วกันนี่ส่วนตัวนะคะ

ก็จะปรึกษาจะคุยกับพี่เขาซะส่วนใหญ่
ว่าเออสองคนนี้มันเป็นอะไรยังไง

คุณโรเบิร์ตเนี่ยรู้จักกับพี่ชายโบด้วย

รู้หรือยังว่าพี่ชายโบติดโควิด

แต่เขาทำหน้าเบลอๆเหมือนกับฟังไม่รู้เรื่อง

ไม่รู้จักกับเขามาก่อนได้พูดแค่นั้น

ม่วงไหมคะน้ำเงินขอโทษค่ะ
คุณโบรู้จักกับใครบ้างคะในที่นั้น

คุณโบทราบเรื่องประเด็นนี้ไหมครับตอนนี้สังคมโซเชียลและสื่อโซเชียลมีการตั้งประเด็นว่า
บุคคลที่มาขอขมาคุณแม่เมื่อก่อนเนี่ยไม่ใช่คุณโรเบิร์ตนั่นคือเป็นน้องสาวของคุณโรเบิร์ตทราบเรื่องนี้ไหมครับ โอ้ไม่ทราบเลย ขอโทษนะครับ เดี๋ยว

เขาให้เหตุผลว่ายังไงบ้างไหมครับปกติว่าทำไมต้องบิดเบือนข้อมูลนี้กับ
ไม่ได้บอก คือปก
ก็พูดในส่วนของโบส่วนเขาจะพูดอะไร นั่นคือส่วนของ
ก็แสดงว่าข้อมูลที่เขาพูดไม่ตรงเนี่ยหรือบิดเบือนก็แล้วกัน
ทำไมไม่บอกตำรวจว่าเขาได้บอกไหมได้ถามเขาไหมว่า
ทำไมต้องบิดเบือนข้อข้อเท็จจริง หมายถึงพี่โบได้คุยกับเขาไหมใช่ไหม ใช่ครับ
ตั้งแต่ที่เขาให้การโบไม่ได้คุยกับเขาเลย
คือพอโบรู้ว่าเขาพูดว่าอะไรโบไม่ได้คุยกับเขาอีกเลยค่ะ
คุยเขาแล้วแล้ววันที่ตอนที่คุยก่อนที่จะไม่ได้คุยเนี่ย
ได้บอกเขาบอกเหตุผลไหมครับว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้น
ว่าต้องบิดเบือนข้อเท็จจริง ไม่ได้คุยกันว่าเขาจะพูดว่าอะไรด้วยซ้ำค่ะ
แล้วตอนนี้ โบคุยกับกติกคนเดียวค่ะ
แล้วตอนนี้สาเหตุที่ เชื่อว่าจะทำให้แตงโมเสียชีวิตเนี่ยคิดว่าอะไรครับ โบไม่รู้ค่ะตรงนั้น ไม่รู้จริง ในความคิด โอเค โอเค
ขออนุญาตโบขออนุญาตที่จะไม่พูดเรื่องความคิดเห็นนะคะ
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มันมีข้อเท็จจริงมาความคิดเห็นมันเปลี่ยน

ข้อเท็จจริงมากกว่าดูตามหลักฐานดูตามสิ่งที่เห็น
แล้วก็ให้สิ่งที่โบพูดทั้งหมดให้การนั่นคือโบพูดในสิ่งที่โบเห็น
พบเจอด้วยตัวเองด้วยตาด้วยหูของโบเองนะคะ
จากคำบอกเล่าของคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันแรกกับวันนี้ที่เราพอที่จะได้คุยกับเขาบ้าง โมไม่ได้คุยกับเขาเลยค่ะ ตั้งแต่
วันที่เขาให้การโบไม่ได้คุยกับใครเลย
คุณโมเป็นคนถ่ายถ่ายเบาอย่างนี้ตลอด ตรงนี้ยกก่อนนะครับ ยกก่อนนะครับ ตัวนี้ก่อนนะคะ คุณโบบอกว่าวันที่เกิดเหตุนะคะมีการคุยกับคุณกติกคนเดียว คุณกติกเป็นคนบอกใช่ไหมคะว่าคุณโมมาจากอะไรคุณกติกไม่ได้เห็นเอง เท่ากับว่าตัวคุณ ใช่ค่ะ

ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง อะไรนะคะเมื่อสักครู่
ว่าอะไรนะคะ ถามว่าปกติคุณแตงโมเนี่ยเป็นคนถ่ายเบาง่ายอย่างนี้ป่ะ

ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าในความเป็นเพื่อนสนิทสนมกัน ไม่รู้ค่ะ แล้วคิดว่าเพื่อนมันจะเป็นไปนั่ง โบคิดว่า

ค่ะขอถามค่ะว่าในช่วงวันเกิดเหตุนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย คุณแตงโมอะค่ะ ได้ไลน์หาคุณโบบ้างหรือเปล่าคะ ไม่
มีเลยค่ะโบไม่ได้รู้ว่าเขาจะไปกันเลยค่ะ
คุณโบครับการให้การวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณแตงโมขนาดไหนครับ
โบคิดว่ามันเป็นส่วนที่โบได้พูดในส่วนของโบที่โบเห็นทั้งหมด
แล้วก็จะให้ความยุติธรรมกับแตงโม
ประเด็นที่คุณโบบอกว่าคุณกติกบิดเบือนเวลาที่ไปให้สัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆเนี่ยใช่ประเด็นเรื่องปัสสาวะท้ายเรือหรือมันคือประเด็นอื่นนะคะ ว่า ส่วนนี้น่า

จากที่หลังจากเกิดเหตุยี่สิบสี่ใช่ไหมคะแล้วยี่สิบห้าที่กลุ่มของคุณกติกเนี่ย
อันนั้นยิ่งใหญ่เลยค่ะ ยิ่งพูดไม่ได้ใหญ่เลย

เอ่อประมาณสองชั่วโมงค่ะ
แล้วก็รวมกับไปส่งเขาที่บ้านอีกก็ประมาณชั่ว
งหนึ่ง ตอนไปส่งอะค่ะมีการพูดคุยอะไรกันระหว่างทางไหมคะ มีสิคะ พูดคุยอะไรบ้างพอจะเปิดเผยได้ไหมคะ ไม่ได้จ

ค่ะ
คำถามที่ไม่ได้ตอบในที่นี้นะครับ
ได้ให้การกับพนักงานสอบสวนไว้แล้ว
ในส่วนที่คุณโบได้พูดไปทั้งหมดนะครับ
ถ้าเกิดว่าครับครับท่าน คุณโบเจตนาของคุณกติกคะในการที่จะให้สัมภาษณ์แล้วก็บิดเบือนจากข้อเท็จจริงตอนแรกที่บอก อืมไม่มีความเห็นเหมือนกันค่ะ
หนึ่งชั่วโมงที่นั่งรถ ไปส่งคุณกระติกเนี่ยนะฮะ
คำบอกเล่าคำบอกเล่าของคุณกระติกเนี่ย คุณโบเชื่อเหตุการณ์นั้นไหม
เขาบอกเล่าในวันแรก ตอนที่เขาโทรมาดีกว่าค่ะ
ที่โบเชื่อตอนที่โทรมาตอนแรก แล้วเหตุผลใด ถึงไม่เชื่อตอน
ระหว่างหนึ่งชั่วโมงที่เขาเล่าเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่ง เขาโทรไปที่ท่าเรือ
โบก็รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรบางอย่าง

เรื่องของความคิดเห็นว่าโบคิดยังไงโบขออนุญาตที่จะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับตัวโบ

นะคะ ถามว่าตอนที่วินาทีที่คุณโบไปที่เรือค่ะคาดหัวว่าห้าคนมีลักษณะของการปกปิดเรื่องราวที่เกิดขึ้นอะไรบางอย่าง อันนั้นก็ไม่ได้ เอ่อ

มันอาจจะไม่ได้เกิดความเป็นธรรมอย่างที่สังคมอยากจะให้เห็น

จังหวะที่เขาเล่าเหตุการณ์เนี่ยมีท่าทีหรือสีหน้าเคร่งเครียดหรือร้องไห้ไหมครับ
เขาเครียดมากค่ะเขาช็อกเขาทำอะไรไม่ถูก
มีน้ำตาคลอขึ้นมาบ้างบางครั้งค่ะ
ลอดหนึ่งชั่วโมงที่นั่งไปบนรถ ใช่ค่ะ พูดพูด พูดแรกอะ ที่โบเชื่อ หมายถึงว่าที่เขาบอกโมตก โหตอนแรกเชื่อเลย

ดังเลยค่ะ อยากจะทราบว่าในบรรดาห้าคนที่คุณโบไปเจอมาที่อู่นะคะ ใครพิรุธสุดคะ อันนี้อันนี้ยิ่งกว่าที่จะตอบก็ได้ขออภัยมากๆค่ะ
ดีเลยหักไม่ได้เลย ในส่วนของโบใช่ไหมคะ
โบคิดว่าถ้าโบได้เห็นได้พบอะไรที่มันต้องพูด
โบก็ไม่คิดว่ามันเป็นภาระอะไรค่ะ
ของเขาปะคะ คิดว่าวันนี้ที่คุณโบเออคุณคุณโบมาให้ปากคำเนี่ยคดีจะเปลี่ยนไหมครับ โบไม่รู้ค่ะโบไม่ใช่นักกฎหมาย ขอโทษนะครับขออนุญาต

ระหว่างนั่งรถเนี่ยความรู้สึกของคุณโบเนี่ยเปลี่ยนไปถูกไหมครับ
เหตุการณ์นี้ได้บอกเล่ากับคุณตำรวจวันนี้ไหมว่าทำไมความรู้สึกถึงเปลี่ยนไป
โบบอกทุกอย่างเอาช่วงเวลาโบหายไปนานแค่ไหนอะคะ

บอกทุกอย่าง คุณโบไม่กลัวบ้างเหรอคะเวลาไปเจอไม่รู้จัก มันแปลกๆไม่กลัว เออ มัน
ถ้าตอนนั้นเพื่อนตกน้ำถ้าโบไม่ไปโบว่ามันมันยิ่งแปลกมากกว่า
ถามในมุมของโดนพี่สนิทกับพี่แตงโมถ้าเป็น กระติกตกไปพี่คิดว่าพี่แตงโมจะกระโดด อันนี้ความส
คือแตงโมก็เป็นคนที่ห่วงคนอื่นอยู่แล้วค่ะ
โบตอบไม่ได้ว่าถึงวันนั้นเขาจะทำอะไร
แต่แตงโมที่โบรู้จัก เขาไม่ได้คิดถึงตัวเองก่อนเลย

ฝ่ามือค่ะ
พี่โบครับขออนุญาตถามอ่าทำไมเราถึงเป็นคนแรกที่ออกมาโพสต์รูปของคุณแตงโมที่ต้อง

แจ้งเจ้าหน้าที่ทำไมเพื่อนๆที่คนอื่นไม่เห็นเอาจะมาโพสต์แบบนี้เลยครับ โอเคโบขออนุญาตเปิดเสียง
โบได้ส่งรูปแตงโมที่ใส่ชุดสายเดี่ยวนะคะ

พอข้ามวันไปแล้วเนี่ย คุณบีมก็ ส่งข้อความมานะคะ
ขออนุญาตบอกเวลาเลยนะคะ เนื่องจากจะได้ไปดูให้มันลิงก์กันนะคะ
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะคะ
ค่ะอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะ ตัวนี้ตัวนี้เป็นอย่างนี้ครับคือเป็นข้อความที่ว่าที่ที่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

เราได้ดูกันตรงนั้นนะคะ
เองก็อยู่ตรงนั้นด้วย แล้วพอเขาส่งรูปมารูปนี้ด้วยความที่โบรู้สึกว่ามันมันต้องรีบด้วย
ตกเป็นประโยชน์คือด้วยความตกใจ
โบก็เลยโพสต์ไปแล้วก็บอกไปว่าเนี่ยเราอยู่ที่ท่าเรือเพื่อเพื่อให้เขามั่นใจ
เอาเป็นว่าโบกังวลแล้วกันค่ะโบกังวลแล้วโบก็เครียด
มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แล้วทำไมโบถึงเพิ่งเรื่องออกมาพูดทั้งที่ผ่านมามันมีตั้งหลายวันมาทำ
สิ่งที่โบเห็นความสำคัญอย่างที่หนึ่งเลยตั้งแต่แรก
คือการหาแตงโมให้เจอ การช่วยแตงโมให้เจอ

ถ้าโบหาน้องเจอ นะคะ
อย่างที่โบบอกว่าเวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะสม
มันไปบอกว่าโบออกมาก่อนทำไมโบไม่บอกออกมาก่อนหน้านี้
โบ เห็นคำให้การของเขาคือถ้าคำให้การของเขาตรงกับที่เขาบอกโบ
โบจะไม่รู้สึกอะไร แต่ยังไงโบก็ต้องออกมาให้การอยู่ดี
แต่อันเนี้ยมัน

เกิดเดี๋ยวเข้าใจผิดนะครับไม่ไม่ใช่เห็นคำให้การ
ที่เขาให้สัมภาษณ์ขอโทษ พบพิรุธอะไรไหมครับในคำให้การ

น่าจะเป็นเรื่องความเห็นกับการวิเคราะห์คดีเฉยๆครับ
อย่างที่พี่เห็นทุกคนทุกคนน้องเห็นนะคะ
เรื่องของการออกรายการโหนกระแสการออกมาพูด
เพราะว่าเมื่อกี้ถามแล้วทนายบอกว่าไม่ได้ค่ะ

เป็นเหตุการณ์ความขัดแย้งกันไหมคะ ไม่เกี่ยวค่ะ

เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวเท่านั้นเองครับ
นะครับ ขอขอโทษนะฮะความเป็นส่วนตัวนี้จากใครครับ
ไม่ทราบว่าจากใครครับแต่ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น
แล้วก็มันอาจจะเป็นส่วนสำคัญในคดีหรือไม่
ตอนนี้ไม่ทราบดังนั้นก็เลยเลือกที่จะไม่ให้พูดออกไป

อยากให้เกิดความเป็นธรรมให้มากที่สุด
ท่านอย่าขอความกรุณานะครับ
อย่าให้มีข้อเท็จจริงในคดีเนี่ย

ยังไงถ้าเกิดว่ามีคำถามที่ยังวนอยู่ในส่วนเดิม
อาจจะขออนุญาตให้ให้ยุติในส่วนของการให้สัมภาษณ์
เพราะว่าเท่าที่ให้สัมภาษณ์ไปน่าจะเยอะแล้วก็พอสมควร
แล้วก็คุณโบเองก็ได้ชี้แจง ในความไม่เข้าใจ
และเข้าใจผิดของสังคมที่เกิดขึ้นต่อตัวคุณโบด้วยนะครับ

อิทธิพลนี่หมายถึงว่าในรูปของ

การเป็นไฮโซเป็นคนมีชื่อเสียง

พี่โมครับวันที่ที่
เรือเนี่ยคุณกระติกได้มีการสวดมนต์ตามที่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่ว่า

แตงโม ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
แต่โมรู้ว่าพระเจ้าอยู่เขาแน่นอน
ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนค่ะ คุณโบยอมรับว่ามีความกังวลหลังจากนี้หลังจากให้สัมภาษณ์ในวันนี้ครับ จะมีการดูแลตัวเองหรือว่าเรื่องความปลอดภัยจากการถูกคุกคามจากคนอื่นๆที่ไม่หวังดี
ก็คิดว่าโบก็กังวลค่ะ
ขอบคุณที่ที่พูดประโยคนี้ออกมา
คนไทยทุกคนก็ต้องดูแลทุกๆคนอยู่แล้ว

ไม่สามารถพูดได้ว่าคดีจะจบลงยังไงอะค่ะ
มันมี detail ขั้นตอนรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
อย่างที่บอกว่าโบหายไปประมาณหกชั่วโมงนะคะ

คิดว่าเป็นประโยชน์ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ในคดีนี้ค่ะ โอ้โห

เลยค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ แล้วจากการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่อะครับเราค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในการในกระบวนการยุติธรรมของเจ้าหน้าที่ไหม

สบายใจขึ้นไหมคะ สบายใจขึ้นไหมครับ

ว่าในการให้ข้อมูลในวันนี้

แปรสำตัวแปรสำคัญในคดีนี้เลยหรือเปล่าครับ โบโบไม่
ทราบแต่ตอบไม่ได้เลยค่ะ

คือหนูจะถามว่าตอนที่กติกอะค่ะออกรายการผลกระแสค่ะ
แล้วตอนที่อยู่ในรถของพี่โบอะค่ะ มันอารมณ์เดียวกันไหมคะหรือว่าคนละ ใช่ค่ะ ตอนร้องไห้อะค่ะ ที่เขาร้องไห้อะ ไม่

ปลอมเหรอคะ เอ่อ
พูดถึงรายการโหนกระแสใช่ไหมคะ

เอ่อโบดูนะคะ ดูทุกๆช็อตนะคะ
ไม่ค่อยพอใจแค่นี้ค่ะ

เอ่อไม่ค่อยได้ฟังเลยอะค่ะว่าไง

ไม่ว่าเขาจะยากดีมีจน

ทุกคนควรได้รับความยุติธรรม
โอเคนะครับวันนี้ก็พอสมควรแล้วเนาะ มีอะไรจะ ถ้าถ้าคุณ

อยากจะบอกอะไร

ไม่แล้วค่ะ สุดท้ายนะครับสุดท้ายครับ เดี๋ยว

เธอเป็นพยานในคดีนะฮะ

ใช่ค่ะก็ปิดท้ายประโยคก็คือ
ความจริงเท่านั้นที่จะปกป้องคุณได้
เท่าที่จับใจความได้ก็คือ

ไม่พอใจกระติกเท่าไหร่นัก
เกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างการให้ข้อมูลต่าง
เฉพาะหลังจากที่เธอได้เจอในวันนั้น